คุณผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยคือวันนี้เนี่ยหลายคนที่ไม่ได้เจอกับตัวแต่ก็ตกใจ
ค่ะหลังจากได้ข่าวว่าเอ๊ะมีหลายคนเขาบอกเงินในบัญชีเขาถูกดูดไปมันหายไปนะ
โดยใช้ช่วงเวลาระหว่างวันแบบช่วงกลางโค้งกลางคืนอะไรพวกนี้บ้าง
บางคนโดนแบบตีสองตีสามอะไรแบบเนี้ย สามสิบกว่าบาทก็มีนะครับ
หลักไม่กี่ร้อยก็มีแต่โดนถี่หลายครั้งมากบางทีแบบโอ้โห
เป็นยี่สิบสามสิบครั้งรวมเงินก็ตกแปดร้อยเก้าร้อยหรือว่าพันกว่าบาทก็มีนะฮะ
ตกลงวันนี้ตำรวจแถลงแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะนี่ฮะ
นี่คือตำรวจไซเบอร์ครับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงท่านผู้บัญชาการ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บอกว่าตำรวจเนี่ย
ได้ประชุมหารือร่วมกับทางแบงค์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทย
แล้วก็สมาคมธนาคารไทยแล้ว พบว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
บัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตของประชาชนที่ถูกดูดเงินออกไปจากบัญชีเนี่ย
มีทั้งหมดผู้เสียหายประมาณสี่หมื่นคนนะฮะ
ยอดสูงสุดของคนนุงที่โดนเข้าไปเนี่ยประมาณสองแสนบาท
มูลค่าความเสียหายรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
นี่นะฮะมีคนคนเดียวเนี่ยโดนเข้าไปเกือบสองแสนบาท

เพราะแต่ละครั้งเนี่ยตำรวจบอกว่าจะถูกถอนเงินครั้งละจำนวนไม่มาก
แต่หลายครั้งเชื่อว่าคนร้ายคงไม่ใช่คนเดียว
คงมีหลายกลุ่มแต่มันมีหลายวิธีการ
ตำรวจเขามีชงมีชาร์จนะครับวิธีการในการป้องกันแก้ไขปัญหานะครับ
เอาพฤติกรรมก่อน ตำรวจบอกว่า เกิดได้สามลักษณะ
หนึ่งก็คือทางผู้เสียหายเนี่ยหรือว่าประชาชนทั่วไป
ผูกบัญชีบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตเข้ากับแอปพลิเคชันต่าง
อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
บางทีเนี่ยข้อมูลมันหลุดไปถึงพวกกลุ่มมิจฉาชีพได้
บางทีข้อมูลมันก็หลุดไปได้ หลายครั้งเขาก็เราต้องกรอกข้อมูลใช่ไหม
กรอกไปปุ๊บเอาข้อมูลไปแล้ว หลงกลกดคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
หรือใช้บัตรเครดิตและบัตรเดบิตในชีวิตประจำวัน
อันนี้คุณเข็มมาสอนอันนี้โอ้โหอันนี้น่าสนใจมาก

แล้วคุณใช้บัตรเอาไปรูดเอาไปอะไรก็แล้วแต่
มันมีทั้งเลขข้างหน้าและเลขข้างหลัง
เลขสามตัวใช่ไหมข้างหลังเนี่ยสำคัญมาก
ตรงนี้เนี่ยบางทีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเอาไปได้ก็ตอนนี้นี่แหละ
ใช่ค่ะคือเขาหมายความว่าเหมือนกับพนักงานพอเอาบัตรเราไป
เนี่ยค่ะเราไม่รู้เลยว่าก่อนที่จะไปรูดอะพอเราไม่เห็น
เอาบัตรเราไปเขาจะถ่ายรูปหน้าบัตรหลังบัตรอะไรเอาไว้หรือเปล่า
บางทีถ่ายเอกสารก็มีใช่ไหมเพราะว่าบางทีถ้าเป็นยอดเยอะเนี่ย
เขาจะให้กรอกเลขสามหลักพรุ่งนี้ก็ได้แล้ว ค่ะ

วันหมดอายุวันบัตรมีอายุถึงวันไหนกรอกได้หมดเลยนะ
ก็เลยขอฝากเตือนประชาชนว่าบัตรต่างเนี่ยนะฮะคือต้องระวังให้ดีนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของเลขสามหลักสามตัวข้างหลังบัตรเลขสามตัวข้างหลังบัตรนะครับ
พฤติกรรมการดูดเงินของกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้
ก็คือเอาไม่เยอะไม่กี่สิบบาทแต่เอาหลายครั้ง
เพราะว่าเวลาเป็นพวกบัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตเนี่ย
มันก็ง่ายต่อการที่จะเอาเงินของประชาชนไป
รู้สึกตัวอีกทีเอ้าเช้ามาหรือว่าสิ้นเดือนมาอุ้ย
ทำไมยี่สิบสามสิบครั้งครั้งละสามสิบสี่สิบบาท
รวมกันมันก็หลักหลายร้อยหรือว่าพันกว่าบาทนี่นะฮะ
ค่ะคือทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องเตือนกันนะคะ
มีเทคนิคค่ะวิธีการป้องกันตัว
ระแวดระวังป้องกันภัยตนเองเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
ดรปริญญาหอมอเนกผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ
บอกว่าจริงแล้วปัญหาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่
มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วห้าปีหกปีมาแล้ว

สาเหตุก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปมันเป็นช่องโหว
มิจฉาชีพสามารถนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ได้
แล้วก็ดูดเงินจากบัตรของเราไปได้
ดังนั้นนะคะแนะนำแบบนี้ค่ะอาจารย์แนะนำว่าเอาอย่างนี้ไหม
ถ้าคุณจะซื้อของออนไลน์นะคุณไปเปิดบัญชีธนาคารเอาไว้เลย
บัญชีหนึ่งอืมตั้งใจเลยว่าบัญชีเนี้ยจะเอาไว้ซื้อของออนไลน์ครับ
แล้วคุณก็ขอบัตรเดบิตจากบัญชีนี้มาด้วยนะ
แต่คุณใส่เงินในบัญชีนี้ทีละน้อย
เท่าที่คุณจะใช้สมมุติคุณตั้งใจว่าเดือนนี้จะซื้อของห้าพัน

หมดก็หมดก็เติมใหม่ใช่อย่าไปใส่ไว้เป็นเงินก้อนเยอะเยอะ
บางคนเอาบัญชีเงินหลักไปผูกเลย
ถ้าเกิดคุณมีเงินเยอะก็แนะนำว่าเปิดบัญชีใหม่ไปเลย

ไม่ต้องผูกกับแอปพลิเคชันอะไรใดเลย

ทีนี้ค่ะแต่ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว

แต่ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วแยกเป็นสองส่วนนะคะ
ส่วนแรกถ้าเป็นบัตรเครดิต

เพราะว่ายอดเงินที่ถูกดูดออกไปจากบัตรเครดิต
มันเป็นเงินของธนาคารยังไม่ใช่เงินของเรา

พอไปแจ้งธนาคารเจ้าของบัตรเนี่ยค่ะ
ทางธนาคารเจ้าของบัตรเครดิตจะพักยอดเอาไว้

สองค่ะถ้าเป็นกรณีบัตรเดบิต
อันนี้อาจจะต้องรอเงินนานหน่อย

นั่นคือเงินเราจากบัญชีธนาคารเราเลยคือเงินเราเลย
อันนี้ก็ต้องไปแจ้งกับทางธนาคาร
แล้วทางธนาคารก็จะมีหน้าที่ในการชดใช้เยียวยา
อันนี้อาจจะรอเงินคืนนานหน่อยนะคะ

เราเองก็ต้องระวังตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะ อืม

มันไม่เกี่ยวกับเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ

คือถ้าผูกกับบัญชีที่น่าเชื่อถือ

เอ้ยวันนี้น่าเชื่อถือนะเราผูกได้นะ

ว่าเราขอบริหารความเสี่ยงด้วยตัวเอง

ทั้งปีทั้งชาติเนี่ยมีเงินอยู่แค่ห้าร้อยบาท
ถ้าโดนก็โดนห้าร้อยบาท จบเอาแค่นี้
แต่อย่าเอาบัญชีเงินเดือนที่รับเงินเดือนเป็นหมื่นเนี่ย
บัญชีที่เราเป็นแม่ค้าขายของเงินเข้าเป็นแสนเนี่ย
ให้ผูกกับบัญชีที่ไม่มีเงินอะไรเหลือ
อยู่เยอะมากห้าร้อยพันหนึ่งถ้าโดน
นี่ค่ะแต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยนะคะว่าเข้าใจแหละว่าเราต้องระวังเราต้องป้องกันตนเอง
แต่ทางธนาคารทางระบบออนไลน์ไซเบอร์ซีคิริตี้ต่างของบ้านเราก็ควรจะป้องกันให้เราด้วยไหม
คอรมอเห็นชอบร่างพรบนี้แล้วในเดือนตุลาคมนี้ถ้าบังคับใช้ก็น่าจะช่วยปราบปรามมิจฉาชีพในลักษณะแบบนี้ได้ง่ายขึ้น
ต้องเอาที่ต้นทางด้วยอะ ใช่ต้องต้นทางด้วยไม่ใช่ว่าแค่เราป้องกันตัวเองอย่างเดียวไง